ดูเหตุการณ์นี้นะครับกล้องจากหน้ารถเนี่ยสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะฮะ
คันนี้ที่มีกล้องหน้ารถเบรกได้ทันนะ
ไม่งั้นทับร่างคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ล้มอยู่กลางถนน
แต่คุณผู้ชมฮะคันที่ขับผ่านไปข้างหน้าเนี่ยเบรกไม่ทันทับร่างไปก่อนแล้ว
ให้คุณผู้ชมดูคลิปจากกล้องหน้ารถนี้กันนะครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นคันข้างหน้าไหมฮะเป็นกระบะตู้ทึบส่งของเนี่ย
เขาเห็นไหมฮะว่าขับมาชวัดเฉวียงเขาก็เบรกไม่ทัน
เขาทับร่างของผู้ชายคนนี้ไปแล้ว
ส่วนรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ย
เห็นเหตุการณ์มาแต่ไกลและขับเว้นระยะไว้ก็เลยเบรกทัน

เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่หกราชพฤกษ์ตัดใหม่ขาเข้า
ปากซอยวังขาเจ็ดที่ตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
หมายเลขทะเบียน สอง ขอไข่ททหาร ห้าเก้าหก กรุงเทพมหานคร ล้มอยู่กลางถนน
และคนขี่ก็คือนายนนทภูมิสอนศิลป์อายุ สิบเจ็ด ปี
นักเรียนวิทยาลัยเทคนิคปฐุมธานีสาขาช่างก่อสร้าง
สภาพนะฮะถูกรถทับแขนขาหักผิดรูปเสียชีวิตอยู่กลางถนน
งไปประมาณห้าสิบเมตรครับรถกระบะส่งของตู้ทึบ
สีขาวนะฮะทะเบียนบใบไม้สบศสี่หนึ่งห้าสองพระนครศรีอยุธยาจอดอยู่ครับ
มีร่องรอยความเสียหายที่กันชนด้านหน้าแบบนี้นะฮะ
โดยนางสาวขวัญใจสงวนสัตว์อายุ สามสิบสาม สามสิบสาม ปีเป็นคนขับ
ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยใจระทึกแล้วครับ
โดยเธอบอกว่าแบบนี้เธอบรรทุกของมาจากจังหวัดปฐุมธานี
จะไปส่งปลายทางก็คือดินแดงครับขับมาเลนขวามาถึงที่เกิดเหตุ
ตรงนั้นมันก็มืดนิดหนึ่งเธอ เห็นว่ามีอะไรอยู่บนถนนนะ
แต่เห็นในลักษณะกระชั้นชิดเธอพยายามที่จะเบี่ยงรถออกแล้วนะ
ในกล้องหน้ารถก็จะเห็นนะว่ารถของเธอเฉไปเฉมา
แต่เบี่ยงแล้วมันไม่พ้น ก็ทับอะไรไปบางสิ่งบางอย่าง
เธอก็เลยไปจอดรถอยู่ข้างหน้าเดินย้อนกลับมาดูปรากฏ
สิ่งที่ทับน่ะคือคน เออเป็นศพฮะ ศพเหรอคะ
ไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนี้ถูกรถคันไหนชนมาก่อนแล้วหรือเปล่า
แต่รถเธอมาทับมาทับซ้ำอีกทีนะฮะ
ส่วนคนที่ขับรถที่มีกล้องหน้ารถซึ่งเป็นพลเมืองดี
ซึ่งกล้องหน้ารถบันทึกคลิปเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
ก็บอกว่าตอนนั้นนะเห็นว่ามีรถบรรทุกสิบล้อเนี่ย
พยายามหักหลบรถจักรยานยนต์ก่อนและทีนี้ผู้เสียชีวิตล้มอยู่กลางถนนแล้ว
แล้วก็ขับอะไรนะออกไม่ทันใช่ไหม
แล้วก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะคือตำรวจเนี่ยตรวจสอบถนนบริเวณนี้คุณเห็นตรงไอ้ barrier เกาะกลางไหมมันมี ร่องรอยเหมือนเหมือนมีรถจากฝั่ง ค่ะ
ข้ามเนี่ยมันปีนมาแบบนี้ ก็เลยไม่รู้นะฮะ ว่ารถจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันปีนแล้วมันรูดแล้วมาชนมอเตอร์ไซค์ก่อนหน้านั้นหรือเปล่า มันปีนข้ามมาแบบนี้ เนี่ย
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางนี้ให้หมดด้วยนะฮะ